คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
พฤติกรรมของผู้บริโภคหลายคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับ
ก่อนจะทานอาหารก่อนจะทานข้าวทานขนมนั้น
ต้องมีการถ่ายรูปต้องแชร์ต้องแชร์ในโซเชียลกันก่อนครับ
ทำให้หลายธุรกิจเองก็ต้องมีการปรับตัว
ต้องมีการแต่งร้านให้สวยงามต้องมีการเพิ่มเมนูใหม่
หน้าตาต้องดีรสชาติต้องดีตามไปด้วยนะครับ
อย่างเมลมีนนั้นก็มีการเพิ่มเมนูใหม่นะครับ
พร้อมกับเป็นการเจาะกลุ่มธุรกิจที่เป็นกลุ่มของ
กลุ่มคนแต่งงานหรือว่าการจัดเลี้ยงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
งเป็ดสีเหลือง เพนกวิน และน้องหมู คือช็อกโกแลต praline จากร้านเมลมี ที่ดีไซน์มาเพื่อเอาใจคนที่หลงใหลในความ
หอมหวานของช็อกโกแลตโดยเฉพาะค่ะ แต่ละแบบจะสอดไส้รสชาติที่แตกต่างกัน มีให้เลือกอร่อยกว่า สามสิบ รสชาติ ช็อกโกแลตเมลมีมีความพิเศษตรงที่เป็นช็อกโกแลตสไตล์ฮอกไกโดเพื่อสุขภาพ มีส่วนผสมของโกโก้ถึงร้อยละเจ็ดสิบ หวานน้อย ทานได้เรื่อยๆ ไม่ต้อง
กลัวอ้วนค่ะ ขบวนการผลิตของช็อกโกแลตเมลมีเนี่ยนะต้องบอกตรงๆว่า
เราก็ผลิตจำนวนไม่เยอะต่อวันนะคะ
เท่านั้นเองเราเน้นความสดใหม่แล้วก็ความมีคุณภาพของวัตถุดิบนะคะแล้วก็
ขบวนการผลิตเนี่ยอยู่ในภายใต้อุณหภูมิ สิบแปด องศาตลอดเวลา

ก็แสดงว่ามีความเข้มข้นของช็อกโกแลตมาก
ซึ่งเมลมีเองเนี่ยเราเลือกใช้ช็อกโกแลตมีความเข้มข้นกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนมและน้ำตาลที่มีส่วนผสมเนี่ยจะน้อยมาก
เพราะฉะนั้นเวลาคนเราได้กินไปแล้ว
ก็จะรู้สึกว่ามีความสดชื่นและมีความกลมกล่อม
อีกซิกเนเจอร์ของร้านคือช็อกโกแลตนามะ
เนื้อนุ่มละมุนละลายในปาก
มี สาม รส คือฮอกไกโด dark
สำหรับคนชอบช็อกโกแลตเข้มข้น
แต่ถ้าชอบชาเขียวต้องสั่งฮอกไกโดมัชชะ
และสายหวานยกให้ฮอกไกโดสตอเบอรี่ค่ะ
หลังจากช็อกโกแลตมิลค์มีติดตลาดแล้วค่ะ
ทางร้านก็ได้เพิ่มลายสินค้าให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ
ที่ในสมัยนี้นะคะชอบเซลฟี่อาหารสวยๆ

ทางร้านจึงเพิ่มเมนูของหวานกว่าอีก สิบ เมนู
อย่างเมนูนี้นะคะคือ choco cup

หลอมให้เป็นถ้วยช็อกโกแลตที่ทานได้ทั้งถ้วยเลยค่ะ
ถ้วยนี้คือน้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่น

น้ำแข็งเนื้อนุ่มมาพร้อมสตอเบอรี่สดแกะสลักเป็นรูปดอกกุหลาบ
แต่ถ้าใครแพ้นมแนะนำคากิโกริยูสุ
โดดเด่นด้วยส้มยูสุจากญี่ปุ่นที่มีความเปรี้ยวเฉพาะตัว
สั่งเครื่องดื่มเรียกความสดชื่นกับเมนูช็อกโกแลตแฟปเป้
และมัชฉะแฟเป้ชาเขียวแห่งเมืองนิชิโอะ
ค่ะ
แล้วอร่อยทุกเมนูสาวสายหวานถูกใจแน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะลูกค้าจากธนาคารกรุงเทพจะได้รับสิทธิพิเศษจากทางร้านอีกด้วย
สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพนะคะ
สำหรับเมลมีทั้ง เจ็ด สาขานะคะ ก็สามารถสั่งเมนูของหวาน
เมนูนะคะ เราฟรีเครื่องดื่ม หนึ่ง เมนูค่ะ

เรายังมีอีกสองร้านนะคะโตกิยะและตันตันอิซากายะ
ซึ่งก็ได้ร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้
กับบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพด้วยค่ะ

ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ในปีนี้เมลมียังได้ขยายฐานตลาด
ไปสู่กลุ่มลูกค้าธุรกิจแต่งงานธุรกิจจัดเลี้ยง
โดยคาดว่ายอดขายจะโตขึ้นร้อยละยี่สิบ

ในห้างสรรพสินค้าและสถานศึกษา
พร้อมขยายสาขาเพิ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน